เอาจากเรื่องของงวดที่แล้วเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการถูกรางวัลนะคะ
ใครถูกรางวัลไปบนที่ไหนไว้ก็ต้องไปแก้บน
หรือว่าได้เลขเลขเด็ดเลขดังจากที่ไหนไว้เนี่ย
ก็ต้องไปแก้ถ้าสมมุติว่าได้โชคได้ลาบเนี่ยนะคะ
แต่เขาบอกว่าเหตุเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะคะ
ชื่อยาวนิดนึงเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์สิงสถิตอยู่จุดนี้นะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านค่ะได้เลขเด็ดไปนะคะ
ถูกเลขท้ายสามตัวไปค่ะเขาก็รวมกัน
มาแก้บนด้วยการเอานางรำมารำ
และในช่วงที่นางรำมารำอยู่อะค่ะคุณค่ะ
งูเหลื้อยผ่านกลางวงนางรำเลยนะคะ
เขาบอกว่านางรำรำอยู่ก็แตกกระเจิงค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศค่ะ อ๋อนี่คือเกิดปาฏิหาริย์
อยู่ไหมล่ะคะแต่ละคนเขารวมกันนะ

เนี่ยงูมาค่ะวงแตกเลยนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นงูสิง
เพราะลักษณะตัวเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากรกฎาคมช่วงเย็นค่ะ
ที่ตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรี
ชาวบ้านเขาก็ขนเครื่องสักการะ

มาแก้บนค่ะแก้บนแม่ย่าโอรส
แม่พันธิไลกุมารจุกแดงจุกทอง
หลังจากชาวบ้านถูกรางวัลสลากินแบ่ง
รัฐบาลเลขท้ายสามตัวสิบหกกรกฎาคม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอาดูกันอีกครั้งค่ะ
ดีมาก กลางคืนนอนนึกถึงตลอดเลยแหละ

พันปี พันปี สี่สิบ ทางเราที่
ห้าสิบเท่านั้นเลยหกสิบอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้หกสิบสอง แล้วแล้วแล้วแล้ววันนี้เอามาทั้งหมดกี่คน

นางรำเขาก็ใส่ชุดแจงแวงเนอะ

ส่วนเรื่องงูชาวบ้านคิดว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่

เขาเคยสื่อจิตกับแม่ตะเคียน
บอกว่าที่นี่มีงูสองตัวอาศัยอยู่และนี่แหละค่ะก็โผล่มาให้เห็นนะคะ
นางสาวจำนงขำคำขจรค่ะหนึ่งในชาวบ้านที่เอาเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่างูที่เห็นน่าจะเป็นงูเจ้าที่นี่แหละเพราะว่าสารเนี้ยมันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่ก็อย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่ามีคนที่เขาจิตสัมผัส สัมผัสกันได้
สัมผัสกันได้กับกับเจ้าของศาลเนี่ยนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลเนี่ย
แล้วก็มาจังหวะที่เขาลำแก้บนพอดีเนอะ
มีงูสองตัวเป็นงูเจ้าที่อาศัยอยู่